ประเด็นเรื่องของอนาคตพี่ซิโก้กับการต่อสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอลหรือไม่

แล้วก็ทุกคนต้องการคำตอบโดยเร็วไปทุกวันเลยครับ

แล้วพอตอบแบบนั้นออกมาก็เป็นกระแสข่าวอีก
อาจจะต่อก็ได้หรือไม่ต่อก็ได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเลยถามแฟนบอลดูว่าเอ๊ะ
แล้วแฟนบอลล่ะครับคิดเห็นอย่างไรว่าซิโก้ถ้าคุมทีมชาติไทยแล้วจะไประดับเอเชียได้หรือไม่

ใช่ครับ ไปดูผลกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับ ปิดสักประมาณหกโมงกว่า
จริงก็ยังเปิดต่อแต่ว่าเราปิดยอดตอนนั้นเพราะว่าข่าวเราจะเข้าแล้วนะครับ
ยอดสักประมาณ สี่หมื่น นิดๆนะครับ แต่ท่วมท้นคุณชนะเพราะว่าออกมาเนี่ยเชื่อว่าพี่ซิโก้ทำได้จะพาทีมไทยไประดับเอเชียได้นะครับ ร้อยละเก้าสิบ เยอะนะ
สอง ครับ อีก แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือไม่เห็นด้วย ครับคราวนี้คนที่เขาบอกมาเนี่ย โอ้โหน้อยมากเลยนะ
ในคอมเมนต์เราก็มีโอกาสได้ไปเช็คแล้วก็อ่านดูบ้างนะครับลองดูกันหน่อยนะครับในคอมเมนต์ที่ออกมา
ที่เห็นด้วยเนี่ยก็บอกมาประมาณแบบนี้บนหน้าจอคือบอลไทยเนี่ยก็ตกต่ำมานานแล้วพี่ซิโก้ก็เหมือนกับ
บอลไทยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งให้มีสีสันให้แฟนบอลเข้าสนามให้ประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรม
ระดับภูมิภาคอาเซียนแต่ถามว่าถ้าจะไปต่อระดับเอเชียไปได้หรือไม่ต้องติดตามดูนะครับ
แต่น่าจะเป็นการแก้ที่ตัวนักเตะและจุดด้อยของทีมมากกว่า
ครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือต้องเปลี่ยนทัศนคติ
แล้วก็มองแบบกว้างว่ามีทีมใหญ่ทีมไหนบ้างนะครับ
ที่ทีมไทยเนี่ยเอาชนะได้บ้างก็เป็นพวกทีมชั้นนำเอเชียส่วนใหญ่
เราแพ้แต่ว่าเราเพิ่งจะกลับมาคราวนี้เนี่ยมุมมองที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ไม่ใช่ว่าโอ้โหเห็นด้วยเยอะจะชนะไม่เกี่ยวนะครับไม่มีถูกกับผิด
แต่สุดท้ายอยู่ที่อำนาจของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ว่าเขามองเห็นปัญหาอย่างไรในอนาคต
ถึงได้คิดจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะไม่เปลี่ยนแปลงแล้วให้โอกาสพี่ซิโก้ต่อ
ว่าจะมีคำตอบในเร็วนี้เพราะว่าสัญญาของพิซิโก้ย้ำนะครับ
เพราะว่าจะหมดในช่วงต้นปีหน้าช่วงเดือนกุมภาพันธ์
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายคนสงสัยบอกว่า
โอ้โหถ้าเกิดว่าไม่จ้างพี่ซิโก้แล้วโอ้เงินอีกเยอะแยะนะ
ผมบอกได้เลยนะครับว่าสมาคมคงไม่เอาเงินไปทิ้งกับนั้น
ก็คงมีเงินจำนวนก้อนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้มากมายมากนัก
แต่เป็นเรทที่สามารถที่จะต่อยอดฟุตบอลไทยไปได้เช่นเดียวกัน
ดังนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าคนทำงานในสมาคมเนี่ยเขาก็น่าจะมองเห็น
ปัญหาระยะยาวหรือเรื่องของประโยชน์ส่วนรวม
แต่การเปลี่ยนครั้งนี้แน่นอนกระแสสังคมกดดัน

ก็นั่นแหละครับสุดท้ายเราเป็นคนในวงการกีฬาก็อาจจะต้องเฝ้ามองอยู่
แต่สุดท้ายการตัดสินใจนั้นเราก็เป็นคนเชียร์
ส่วนกรณีของพี่ซิโก้มีการสอบถามไปว่า
เจ้าตัวยืนยันนะครับว่าอยากคุมทีมชาติไทย
ซึ่งสัญญาจะหมดลงในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ก็ยังตั้งใจทำงานต่อบอกว่าไม่กังวลนะครับกับข่าวที่ออกมา
กว่าจะมีการพูดคุยกับสมาคมกีฬาฟุตบอลอย่างเป็นทางการหลังจากปีใหม่
ถ้าคุยก็ยังไม่ช้าเกินไปแต่ถ้าเกิดไม่ทำต่อไม่ต้องห่วง

ซึ่งเป็นบริษัทของพี่โก้อยู่แล้วในการรองรับอยู่นะครับ
หลายชาติในย่านอาเซียนก็อยากได้ตัวไปคุมทีมนะครับ
เรื่องนี้ซิโก้เองยืนยันนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยยังไงก็ยังไม่ไปคุมทีมชาติพวกนี้อย่างแน่นอน
แต่ก็ยอมรับว่าการเป็นโค้ชอาชีพนั้นหากไม่ได้ต่อสัญญาก็ต้องรับงานคุมทีมชาติอื่น
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของอาชีพนี้อย่างเช่นโค้ชอาเจนติน่าก็เคยไปคุมทีมชิลีมาแล้ว
ก็พูดในเรื่องของความเป็นมืออาชีพลักษณะนั้นนะครับ
ใช่ครับก็ต้องติดตามนะครับสุดท้ายแต่พี่ซิโก้ทิ้งท้ายไว้นะครับ
บอกว่าไม่อยากให้มาถามคำถามแบบนี้กับเขาแล้วก็ไม่อยากทะเลาะกับใคร
หรือว่าโยนความกดดันมาให้อีกไม่เอาแล้วนะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็โอเคถ้าเขาบอกคนนี้ก็ต้องให้เกียรติกัน

เจอกันถามถ่ายได้แต่ว่าอยากให้มีความคืบหน้าด้วยกัน
ในเมื่อพูดแบบนี้เปลี่ยนเรื่องบ้างไหม

เรื่องนี้ครับคุณรณฤทธิซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด
ต้นสังกัดปัจจุบันของเมซิเจยืนยันว่าไม่กังวลในเรื่องนี้
โดยเตรียมที่จะวางแผนรองรับเอาไว้แล้วหลังจากที่ชนะทิพย์นั้นจะย้ายไปในเลขที่สอง
ส่วนทีมชาติไทยเนี่ยก็เชื่อว่าจะได้ประโยชน์จากการที่เมซิเจนั้นไปเล่นในลีกระดับสูงของญี่ปุ่น
ซึ่งจะช่วยยกระดับฝีเท้าขึ้นมาได้อีกและหากทำผลงานได้ดีก็มีโอกาสได้ไปต่อในเวทียุโรปก็เป็นได้นะครับ
อย่างที่รุ่นพี่อย่างเจ้ามุ้ยธิรสินแดงดาเคยไปมาแล้วในลาลิกาสเปน